เรื่องนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อย
เรื่องเกี่ยวกับอารัวพระเครื่อง
อยากรู้นะคุณผู้ชมว่าคุณมองเป็นเรื่องสวยงามสร้างสรรค์

เพราะว่ามันกลายเป็นเรื่องของการมองต่างมุมแล้วนะครับตอนนี้
นะฮะอันนี้ไม่ใช่พระเครื่องไม่ใช่พระเครื่องปกติ

ลัวใช่แต่ก่อนเราเคยกินขนมอลัวที่เป็นเกลียวเนอะ
ใช่ค่ะแต่นี่คือเขาบอกว่าแบบบางคนเนี่ย
คือไม่ต้องมีไม่ต้องมีหัวบีบไงอัดไปในแบบพิมพ์พิมพ์ซิลิโคนพระเครื่องแบบนี้
ก็มาหมดเลยค่ะพระสมเด็จก็มีมีพระนางพญาพระรอดแล้วเขามีแบบว่ามีปิดทองด้วยไงคะ
เนี่ยเขาบอกว่าทำขายช่วงยุคโควิดแบบนี้กระแสตอบรับดีจริงค่ะคุณผู้ชม
แต่บางคนก็เห็นว่าเอาวัตถุมงคลมาทำเป็นขนมเหรอ
เอามาเคี้ยวเล่นแบบนี้เหรอไม่ได้นะนะครับ
เรื่องนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรส่งมานะฮะ
หน้าร้านเนี่ยเขาอยู่ที่สมุทรสงครามเขาขายขนมไทย
แล้วก็สอนทำขนมไทยผ่านสื่อโซเชียล
อยู่ที่เทศบาลเมืองสมุทรสงครามก็คุยกับเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
บอกว่าเอาจริงนะไม่คิดมาก่อนเลย
ว่าจะมีกระแสตอบรับขนาดนี้

มันเกิดจากการสอนทำขนมอลัวทางออนไลน์

จะใช้หัวบีบเกลียวทำขนมมันไม่ถนัด
ยาก ใช่ค่ะมันต้องมือนิ่งไงก็เลยแบบอะ
เปลี่ยนวิธีการสอนให้อัดลงอัดขนมลงแม่พิมพ์
แม่พิมพ์พระเครื่องให้มันน่าสนใจ
แค่ทำแล้วเอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะ

เธอบอกว่าเธอเป็นคนเธอไม่ได้เป็นคนที่ทำแม่พิมพ์เองนะ
แม่พิมพ์อันนี้มันมีอยู่แล้วมันขายทั่วไปเลย
ใช่นี่ดิฉันดูเขาขายในออนไลน์ทั่วไปเลยนะ

เธอก็ลองเอามาปรับดูเพราะก่อนหน้านั้นมันมีเค้ก
ที่เป็นเหมือนองค์พระแบบนี้เหมือนกัน
แล้วก็มีขนมที่ทำน้ำตาลโรยหน้าแล้วเป็นองค์พระแบบนี้เหมือนกัน
เธอก็เห็นมันเป็นแม่พิมพ์สำเร็จรูปก็เลยเอามาสอนลูกศิษย์ซะ
ใช่ค่ะแต่คือเธอก็บอกนะว่าเสียงตำหนิมันก็มีมา
แต่ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะเข้าใจว่ามันคืองานศิลปะ

บางทีเขาก็จะเป็นแบบพระของญี่ปุ่นเอาแป้งมาทำแบบนี้
เธอก็บอกว่าเธอกับครอบครัวจริงก็นับถือพระพุทธศาสนานะ
เข้าวัดสวดมนต์ก็บ่อยนะครับ
แล้วก็หลังจากไปงานบ่อยคุณงานศพงานบวชอะไรก็ได้พระมา
และพระก็เอาไปกองไว้ฝุ่นจับเขละหมดเลย
ทีนี้เธอก็บอกว่าเธอก็เลยลองดีกว่า
ลองให้ลูกศิษย์ลูกหาทำพระแบบนี้ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นนะครับ

เสียงตอบรับดีค่ะตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะทำขายค่ะ
เรากะว่าจะทำเพื่อที่จะสอนการอัดอลัว
ให้ให้กลุ่มนักเรียนที่ที่เราเปิดคลาสไว้
แต่พอเราลงรูปภาพออกไปกลายเป็นว่ามีหลายกระแสเข้ามา
แล้วมีคนอยากได้ชื่นชมมากกว่าเสียงดราม่าค่ะ
ถ้ามี พระเจ้าติติงเนี่ยเราคิดจะเลิกทำ

ก็เราจะมีรูปแบบเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ
ทีนี้เราหยิบมาทำตรงนี้เพราะว่าเราเห็นท่านอื่นทำมาก่อนแล้ว
แล้วพิมพ์เนี่ยเราก็ไม่ได้ไปสั่งพิมพ์มาแบบ
เหมือนโดยเฉพาะมันก็มีพิมพ์สำเร็จอย่างนี้อยู่แล้ว
นี่ไงคุณผู้ชมเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็บอกแบบนี้นะ
ซึ่งเอาจริงวันนี้นักข่าวของเรายังไปคุยกับเธอเลย
บอกว่าโอ้โหตอนนี้หยุดรับออเดอร์ขนมทุกอย่าง

แล้วตัวเธอท้องแปดเดือนด้วย
แล้วเธอยืนยันเลยค่ะว่าไม่ได้คิดลบหลู่พระพุทธศาสนา
ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นเลย
จริงเธอก็เรียนทางด้านงานศิลปะมานะ
เรียนมัณฑนศิลป์นะครับแล้วก็เธอก็วาดภาพด้วยนะครับ
แล้วก็ตอนที่นักข่าวของเราไปที่ร้านของเธอนะ
ปรากฏว่ามีลูกค้าจะมาสั่งที่ร้านด้วย
บอกว่าไม่ได้รับสั่งออเดอร์ทั่วไป
เห็นกระแสมันกำลังติดพอดี

ผ่านทางไลน์เหรอ ทางไลน์ทางโซเชียลเฉย
ส่วนนี้เป็นผลงานของเธอเหมือนกันผลงานการวาด
เห็นไหมคะคือมีฝีมือทางด้านศิลปะไง
ทีนี้ฟังข่าวนี้ต้องฟังให้จบฟังให้รอบด้าน
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีทั้งทางสำนักพุทธนะ
ทางทนายถูกไหมคะแล้วก็ทางพระมหาภัยวันด้วย
ใช่นะฮะเอาใครก่อนเอาทางสำนักพุทธก่อนแล้วกัน
แล้วก็วัฒนธรรมจังหวัดกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าทางสำนักพุทธเองนะฮะผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าการทำขนมในลักษณะรูปลักษณ์ของพระเครื่องหรือวัตถุมงคลนี้
ซึ่งจริงเป็นวัตถุมงคลและพระเครื่องที่เป็นที่เคารพของพระพุทธศาสนา
ของพุทธศาสนิกชนดังนั้นการทำออกมาแบบนี้ไม่น่าจะเหมาะสม
ตอนนี้ได้เตรียมทำหนังสือชี้แจงร้านขนมดังกล่าวว่า
ไม่สมควรทำเพราะรูปพระเครื่องถือว่าเป็นวัตถุมงคล
เครื่องสักการะบูชาพระพุทธเจ้าและไม่รู้ว่าไปเอาไอเดียมาจากไหน
อันนี้ครับในมุมของทางสำนักพุทธนะครับ
ผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาคือพอนรงทรงอารมณ์
บอกแบบนี้เลยบอกว่าหลีกเลี่ยงได้ไหม
เราไปทำขนมในรูปอื่นรูปแบบอื่นได้ไหม
คือเรื่องไอเดียไม่ว่านะครับเรื่องไอเดียไม่ว่า
แต่ตอนนี้ทางผู้มนวยการสำนักพุทธบอกว่าได้ประสานไปยัง
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสงคราม
ให้เข้าไปดูแลแล้วก็พูดคุยทำความเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ
อย่างที่บอกถ้าเจ้านี้เอามาทำขนมได้
เดี๋ยวเจ้าอื่นคนอื่นเอาไปทำอย่างอื่น
มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรบ้างแล้วนะ
แต่เจ้านี้เอามาทำขนมก็เลยต้องปรามไว้ก่อน
ใช่ค่ะซึ่งท่านก็บอกว่าเอาจริงนะ
เกิดสมมุติทิ้งไว้แล้วแบบหมาแมวมาแทะอย่างนี้

คือเปลี่ยนได้ไหมนอกจากเป็นรูปพระเครื่อง
เปลี่ยนไปเป็นรูปแมวรูปปลารูปอะไรอย่างนี้แทนได้หรือเปล่า

นะครับก็คือนายอานนท์เชื้อสัตบงกฎนะครับ
แล้วก็ระบุข้อมูลไว้แบบนี้
บอกว่าอารัวพระเครื่องนั้นเป็นของทางร้าน
ขายกล่องละ หนึ่งร้อย บาทจำนวน ยี่สิบ ชิ้น

แต่ทีนี้ถ้าถามว่าจะมองในแง่กฎหมาย

หากมองในแง่กฎหมายก็อาจถือได้ว่า
การทำขนมแบบนี้เข้าข่ายที่จะมีความผิด
ฐานดูหมินเหยียดหยามวัตถุหรือสถานที่เคารพ
ตามปอมมาตราสองศูนย์หก สองร้อยหกนะฮะ
เพราะคำว่าวัตถุหรือสถานที่เคารพ
ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นใครจัดสร้าง
และต้องเป็นของแท้แน่นอนจากวัดแต่ประการใด
แต่การนำวัตถุซึ่งเป็นรูปพระเครื่อง
ซึ่งหมายถึงตัวแทนพระพุทธเจ้ามาทำเป็นขนมรับประทาน
กัดกินแบบนี้ย่อมเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีได้
เพราะเจตนาของกฎหมายข้อนี้คือมุ่งคุ้มครองความรู้สึกของชาวพุทธนะครับ
ไม่ได้มุ่งคุ้มครองวัตถุที่สร้างขึ้นจากวัดจริงนะครับ
ทนายบอกว่าเจอแบบนี้บอกได้คำเดียวว่า
อึ้งระวังนะฮะกฎหมายอาญามาตรา สองร้อย
ผู้ใดกระทำด้วยประการใดแก่วัตถุหรือสถาน
อันเป็นที่เคารพในทางศาสนาของหมู่ชนใด

ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง เจ็ด ปี
หรือปรับไม่เกิน สองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท

อันนี้คือการให้ความรู้ด้านกฎหมายของทนายเขานะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ดูเรื่องพระหน่อยค่ะ
ความคิดเห็นของพระจริงคือมีพระพยอมด้วยนะ
พระพยอมออกมาบอกว่าการทำแบบนี้ไม่สมควร

คือบอกว่าคือเอาสิ่งที่คนนับถือมาทำเป็นขนมกิน
แล้วพระพยอมบอกว่าอัตมาเคยทำจตุคาม
ตอนที่จตุคามรามเทพรุ่งเรืองทีนี้โดนถล่มยับเลย
ก็เลยออกมาเตือนสติอันนี้ฝั่งพระพยอมนะ
ส่วนเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นค่ะคือพระมหาภัยวัน
มองว่าการทำพระเครื่องการเอาแบบพระเครื่องมาทำขนมเนี่ย
อาตมาว่ามีความคิดสร้างสรรค์
แล้วก็กระตุ้นยอดขายในช่วงโควิด
พระเครื่องเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในประวัติของพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว
คือคนยุคหลังทำขึ้นมาเอง
เช่นคืออาจจะมีพระพุทธเจ้าไปทำเป็นพิมพ์ต่าง
แล้วก็นำไปทำเรื่องศัยศาสตร์หลอกลวง
แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครออกมาปกป้อง
ก็มีการพูดไปถึงสำนักพุทธด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นความเห็นจริงมันก็หลายความเห็นนะ

เป็นแฮชแท็กรุ่นกูให้มึงอิ่มท้อง
เอาเป็นว่าพระมหาภัยวันบอกว่าทำไมไม่ไปจัดการอื่นล่ะ
ที่บางที่เอารูปปั้นเด็ก
พระมหาภัยวันบอกแบบนี้เอารูปปั้นเด็กมา
แล้วก็เอามาทำพิธีแล้วมีคนไปจุดประทัดไปบูชาอะไรเยอะเลย
แล้วบางคนเอาพระที่เป็นอย่างนี้รูปหล่อพระเนี่ย
เอาไปใส่ในถังน้ำแล้วบอกว่าอ้าวนี่คือน้ำมนต์
อะไรอย่างนี้ทำไมไม่ประจัดการบ้าง